ก็ร้อนกันเลยนะคะเพราะว่าพาคุณผู้ชมไปศาลกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของครูชลธีทานทองแล้วก็ครูปุ้มอดีตภรรยานั่นเองนะคะ
ที่ว่าเรียกอดีตภรรยาเพราะตอนนี้เขามีการฟ้องหย่ากันนั่นเองนะคะสดๆร้อนๆเลยค่ะช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง
ทั้งครูชนละทีทานทองและครูปุ้มสะสิวิมลนะคะเดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกาญจนบุรีค่ะ
ในคดีที่ครูชนละทีเนี่ยฟ้องหย่าภรรยาแต่ท้ายที่สุดภรรยาไม่ยอมหย่าค่ะ
ซึ่งครูปุ้มเนี่ยเปิดใจกับสื่อมวลชนก่อนไปขึ้นบนศาลบอกว่าวันนี้เนี่ยตัวเองยังตั้งความหวังว่าครูชลธีจะคิดได้
และสามารถพูดคุยกันหาข้อสรุปกันได้ด้วยดีอย่างที่ทราบข่าวกัน
ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องชู้สาวของครูชนละทีทานทองกับ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนั้นนะคะ
คอยขับรถให้คอยดูแลงานให้แต่ท้ายที่สุดแล้วครูปุ้มไม่เชื่อนะคะแล้วก็มีเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอโดนนอกใจนะคะ
แหละท้ายที่สุดเธอไม่ยอมหย่านะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าเธอไม่ได้ทำผิดอะไรตามที่ครูชลธียื่นฟ้องต่อศาล
พร้อมจะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความจริงกันต่อตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ส่วนทางฝั่งครูชนละทีทานทองเองก็เดินมาถึงศาลพร้อมกับทนายความ
แล้วก็รีบเดินทางขึ้นไปบนห้องพิจารณาทันทีค่ะ
ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นกับพี่สื่อมวลชนนะคะ

ผลปรากฏว่าการเจรจาปรณีประนอมไม่สำเร็จ

ศาลก็เลยต้องดำเนินการตามกระบวนการตามระเบียบของศาลต่อไป
ซึ่งยังไม่เสร็จสิ้นนะครับคุณผู้ชมก็ต้องรอกันต่อไป
หลังจากนี้ยังมีอีกหลายขั้นตอนกว่าจะสรุปสุดท้ายแล้วว่า
บ้านนี้จะจบลงยังไงนะจะแตกกันจริงไหม
จะมีการแบ่งทรัพย์สมบัติกันยังไงบ้าง
ท้ายที่สุดจะกลับมาปรณีประนอมกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้อีกครั้งค่ะ
ค่ะเบื้องต้นก็ยังเจรจากันไม่สำเร็จนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับครูชนละทีแล้วก็ครูปุ้มด้วยละกันนะ